แต่ว่าเข้าใจเวลาเพื่อนรวมกลุ่มกันมันก็จะมีความบันเทิงความสนุกเกิดขึ้น
โดยเฉพาะสาวเวลาเขาจะรวมกันถ่ายลงถ่ายรูปอย่างนี้
ความที่สาวอยู่รวมกันแก๊งสาวแก๊งนี้
โอ้โหคุณกว่าจะถ่ายรูปได้แต่ละทีไม่ธรรมดาสักคนค่ะ

ทีละคนแนะนำตัวเหมือนนางงาม อ่า ครับ
คุณบอกว่าเพื่อนสาวใช่ไหม ใช่ มีสไลด์ ค่ะ โอ้โห

ก็เลยต้องมีการคัดเทคแล้วถ่ายใหม่นิดนึ

มันมันผิดคิวมันวืดมันวืด

คือเป็นการรวมดาว ครับ
รวมดาวสาวสวยที่อยู่รายล้อมเหมือนประหนึ่งว่าเราเป็นนางงามนะคะ
แล้วอยู่ในรอบที่กำลังจะต้องพรีเซนต์ตัวเอง
นี่คือน้องที่โรงเรียนหนองหานวิทยาอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
แต่จังหวะที่น้องคนที่สองเขาเดินลงมาเหมือนกับบรืดเล็กน้อย

ใช่คุณเห็นคุณเห็นรองเท้าส้นสูงไหม

คุณเห็นคุณไม่เห็นไง คุณไม่เห็นมันคือรองเท้าแก้วไง มันคือรองเท้า ใช่ไม่เห็น อ๋อ
คนที่ต้องมีบุญญาธิการเท่านั้นถึงจะเห็น ดิฉันเห็น
นี่คือรองเท้าแก้วนะคะแต่ยังดีน้องมีสติเห็นไหมน้องประคองตัวได้นะคะ
คือเพื่อนก็เลยสนุกสนานกันเรียกได้ว่าเป็นแบบว่าความสุขความสนุกในรั้วโรงเรียนของน้องแก๊งนี้เอามาให้ดูกันนะคะ
อยากให้ระวังกันนิดนึงบางทีเราทำอะไรเพลินสนุกสนานแล้วมันพลาดพลั้งกันไปเดี๋ยวเป็นอุบัติเหตุกันไปแต่
ฉันเข้าใจเหตุการณ์แบบนี้ดิฉันก็มีเพื่อนแบบนี้ดิฉันก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วย ตอนเด็ก
แล้วคุณเคยลื่นอย่างนี้ไหม โอ้ดิฉันไม่เคยลื่นเคยแต่โดนถีบลงมา
แต่เห็นอย่างนี้ระวังนะคะบางทีรองเท้าอาจจะดอกยางมันเสื่อมไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าตรงบันไดมันมี รองเท้ามันลาสิขา
มันสึก นิมนต์กลับวัดค่ะ นิมนต์คุณชนะไปด้วยค่ะ